คือติด ดอก ตาล มันไม่ ติดลูกช่างมันให้มันก็มันดับแล้ว
ปล่อยให้ ต้องยกวะเนี่ย เอาก็ยกขึ้นที่ยกสูงสูง ยกด้วย เออแม่นาง บ่อันเนี้ยยกวะ เออแม่นางพญาบึ้งเออ
ยลูกหลานสิ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภขอโชคขอหมาน เออลูกหลานจะได้มาลบมาลู

ไปให้คุณพิษ อะไร เดี๋ยว อันนี้นี่นี่พี่เคลียร์อย่าเอามือล้วงเออน้ำมันเคียงไป แย่บ่ลงไปแล้วลง
เลยใช่ไหม อืม
วันนี้เดี๋ยวพวกคนที่
สามตาเลย
หลุดหลานมาลุกมาลุก
อืม ใช่

หลุดหลานมาลุก

ที่สองเนี่ย

เออเอาตัวเลขก่อน ตัวเลขก่อนข้างมาเที่ยว
ครูอินเห็นที่แรกอะ หก หก พอถามก็มี
เอาออกมาเบิดแล้ว